เพราะว่ามีชาวบ้านได้กลิ่นเหม็นคล้ายศพ
ระหว่างที่ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตาย
โดยเชื่อว่าวิญญาณของผู้ตายยังคงวนเวียนอยู่นะครับ
ก็หลังจากเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญเหตุการณ์นี้

ลงพื้นที่ไปที่ซอยสามวายี่สิบ
พื้นที่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
และได้พูดคุยกับนางทองภูลสอรักษา
ซึ่งเป็นชาวบ้านที่ต้องเดินทางผ่านจุดเกิดเหตุ

โดยคุณทองภูลเล่าให้ฟังนะครับว่า
ในวันที่มีการนำตัวคนร้าย
มาทำแผนประกอบคำรับสาภาพนั้น
ขณะที่ชาวบ้านนับร้อยคนยืนรอเพื่อดูการทำแผน
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะนำตัวคนร้ายมา
ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นนะ
แต่ทันทีที่รถนำตัวคนร้ายมาถึงจุดเกิดเหตุเท่านั้นแหละ
ปรากฏว่าชาวบ้านได้กลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงเกิดขึ้นทันที
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากลิ่นมาจากไหน
เนื่องจากในวันนั้นคือศพก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว

และเมื่อชาวบ้านพูดคุยกันเองพูดคุยกับคนอื่น
ก็ได้รับคำตอบตรงกันบอกว่าโอ้โห

และเหม็นมากๆเหมือนวิญญาณมาดูการทำแผนด้วยนะฮะ คือแบบ อยู่กันแบบปกติจะไม่มี
นะคะ พอรออยู่นี่ก็กลิ่นก็ไม่มีนะช่วงรอพอฆาตกรมาปุ๊บ ก็คือกลิ่นนี่จะแรงมาก ได้กลิ่นอย่างแบบคล้ายๆว่าเขาจะบอกให้เรารู้ว่า เขา
จับได้แล้วเขาดีใจอะไรประมาณนี้ค่ะ
นั่นแหละกลิ่นมาจริงวันนั้นกลิ่นมีความรู้สึกว่ากลิ่นมัน

ก็เล่าถึงเหตุการณ์ที่เจอในลักษณะคล้ายกันนะครับ

ก็ไปทำบุญตรงจุดเกิดเหตุนะ
เพราะว่าโอ้โหจะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลด้วย
แล้วก็จะทำให้เป็นการสร้างขวัญสร้างกำลังใจให้คนที่อยู่ในซอยด้วย
แต่ปรากฏว่าช่วงอธิษฐานจิตอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ตาย
คุณป้าแล้วก็เพื่อนได้กลิ่นเหม็นเน่าอย่างรุนแรง
คุณป้าเชื่อนะครับว่าผู้ตายน่าจะรับรู้ถึงสิ่งที่ทำบุญไปให้
เชื่อว่าวิญญาณของหญิงสาวคนดังกล่าวน่าจะยังวนเวียนอยู่ดังจุดเกิดเหตุ
และอาจจะมีอะไรที่ห่วงอยู่นะครับ
จึงพยายามสื่อสารมาในรูปของกลิ่นนั่นเองนะครับ
วันนี้ไปใส่บาทเนี่ยก็นัดกันว่าตีห้าครึ่งเดี๋ยวพระมาจะไปใส่บาท
ก็ไม่มีอะไรนะตอนนั้นยังไม่ได้มีกลิ่นอะไร
พอใส่บาทเสร็จพอพระให้กดน้ำแบบให้พรเราเสร็จเนี่ย

ปรากฏว่ากลิ่นแรงมากกลิ่นแบบกลิ่นน้ำเหลืองจริงที่เราไม่ได้อุปทาน
ไปสามคนพรุ่งนี้ก็จะไปอีกเที่ยวหนึ่ง
เพราะว่าเพราะว่าความรู้สึกของเราว่าเขายังมีปัญหาอยู่
แต่เราไม่รู้ว่าปัญหาอะไรไม่เป็นไรเราเป็นคนแถวนี้

ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเราจะไปทำอีกทีนึง
เดี๋ยวบอกให้คุณเขาว่าใครไปดูสิยังมีกลิ่นไหม

แล้วก็ยังห่วงอยู่เขายังห่วง

บอกว่าโอ้โหในซอยนี้ยามค่ำคืนมันมืดนะครับมันเปลี่ยวนะฮะ

เมื่อวานกู้ภัยที่มาพูดคุยกับคุณจอมขวัญ

คือเป็นสถานที่ที่เขาใช้วิ่งออกกำลังกายเป็นประจำ

คนกู้ภัยนะที่ไปพบศพคนแรกเนี่ยนะ
ปรากฏว่าเขาก็เปิดเผยเหมือนกันบอกว่าโอ้โหซอยมันค่อนข้างจะมืดนะนะอยากให้หน่วยงานเข้ามาติดตั้งไฟให้หน่อยนะครับ ค่ะคุณผู้ชมคะทีนี้ที่ดีๆแมนชั่นเนี่ยที่เป็นแมนชั่นของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่าหันศพเนี่ยนะคะ คือคนที่เขา ครับ
อยู่ในแมนชั่นนะเขาก็กลัวไง ขอ ย้ายออกไปอยู่อีกอาคารนึงหลายห้องแล้วนะ กลัว สิฮะ
แล้วทีนี้เนี่ยมีคนมาเล่าด้วยบอกว่าเจอเงาของผู้หญิง
คือก็คาดว่าเป็นเงาของน้องเมย์ผู้เสียชีวิตนี่แหละ

เหมือนกับว่ามาเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ

คนที่พักอาศัยบอกว่าเจอเงาแบบนี้วันที่สิบสามมิถุนายน
อีกคนนึงเขาเจอวันที่สิบสามเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
เขาบอกว่าตอนนั้นเขานอนหลับอยู่ในห้องของเขา
อยู่ชั้นเดียวกันกับทางด้านผู้ต้องหาเนี่ยนะ
แล้วทีนี้ตอนหลับเขาฝันว่ามีคนมาเคาะประตู

แล้วก็บอกว่าให้ช่วยเปิดประตูห้องให้หน่อย
ทีนี้พอเปิดเห็นเป็นผู้หญิง
ผมแดงผิวขาวยืนหันหลังอยู่

มารู้ข่าวฆาตกรรมว่ามันอยู่ห้องใกล้กับเธอเลย
อันนี้คือคนนึงส่วนในคนที่เห็นว่ามีเงาเนี่ยก็
เป็นห้องอีกห้องหนึ่งที่เห็นด้วยเหมือนกัน
แล้วก็ที่ฝันฝันวันที่ สิบสาม มิถุนายน
แต่ว่าน้องเมย์ถูกฆ่าในคืนวันที่สิบสองมิถุนายน
ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของการทำบุญอาคารเนี่ย
จะต้องมีการประชุมมีการพูดคุยกัน

บำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านดงหัวเรือ

โดยกำหนดชาปนกิจศพในวันพระสบดีที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับ
โดยนายอำพลจันทชาอดีตสามี
ได้พาลูกชายมากราบศพแม่
และพยายามอธิบายให้ลูกชายฟังว่าแม่เสียชีวิตไปแล้ว
โอ้โหเมื่อวานเรายังสัมภาษณ์นายอำพลอยู่เลย

อำพลบอกว่าพยายามที่จะปิดลูกชายไว้ก่อน
คุณแต่คิดดูสุดท้ายเนี่ย
พ่อก็ต้องบอกให้ลูกฟังแต่เขาเด็กห้าขวบเองค่ะ
เขาก็เลยไม่เข้าใจสิ่งที่ลูกชายรับรู้ได้

คือลูกชายรับรู้แค่ว่าแม่นอนหลับอยู่ในโรงแล้วยังไม่ตื่น
โอ้โหแล้วอดีตสามีเนี่ยนะคะก็นั่งกอดลูกชาย

ส่วนส่วนราชการในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นยุติธรรมจังหวัดประกันสังคมและพัฒนาสังคมจังหวัด
ก็เดินทางมาแจ้งสิทธิ์เรื่องของการรับเงินเยียวยา
รวมแล้วก็เกือบสองแสนบาท
แล้วที่คุณผู้ชมจะให้ดูบรรยากาศ
สวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรกนะคะ
ก็มีทั้งเพื่อนบ้านมีทั้งญาติญาติเป็นร้อยคนนะมาร่วมงาน
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
โดยคุณพ่อของน้องเมย์คือนายแก้วมูลกำลังเก่ง
ก็บอกเลยนะว่าน้องเมย์คือกำลังหลัก
ช่วยเหลือจุนเจือส่งเงินให้ครอบครัวมาตลอด
ดังนั้นเมื่อสูญเสียลูกสาวไป ทำใจไม่ได้
แล้วก็อยากให้ฆาตกรได้รับโทษสูงสุดคือการประหารชีวิตนะคะ